นำคุณผู้ชมไปติดตามประกาศที่ท้องสนามหลวงกันก่อนครับ
สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายครับที่ทางสำนักพระราชวัง
ขยายเวลาให้กับประชาชนเดินทางเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครับ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีประชาชนเดินทางเข้าไปต่อแถวอย่างต่อเนื่องครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณนันทพรธาวระรายงานสดจากท้องสนามหลวงครับ
นับจากวันนี้ไปนะคะจะเหลือเวลาอีกเพียงแค่สามวันค่ะที่ประชาชนจะมีโอกาสได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ซึ่งขณะนี้ยังคงมีประชาชนมารอเข้าแถ

แต่ว่าปริมาณแถวนั้นกลับไม่หนาแน่นอย่างที่คิดนะคะ
หลังจากที่สำนักพระราชวังได้ประกาศให้ประชาชนสามารถเข้ากราบพระบรมศพได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขนาดนี้ที่บริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรี
มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาต่อแถว
เพื่อรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท
ในพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่อง
แต่ขบวนแถวมีการระบายตลอดเวลา
จึงไม่หนาแน่นเหมือนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
หลังสำนักพระราชวังขยายเวลาเปิดให้เข้ากราบ
ถวายบังคมพระบรมศพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไปจนถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ ห้า ตุลาคมเป็นวันสุดท้าย
นางละอองสังพิชัยชาวอำเภอบรรพฤษ
เดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์พร้อมคณะอีกกว่าสิบคน

แม้จะผ่านมาเกือบครบหนึ่งปีที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคต

ที่อีกไม่กี่วันจะถึงพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

จะยังคงสถิตอยู่ในใจของคนไทยทุกคน
โดยส่วนตัวไม่เหนื่อยกับการเดินทางมาต่อแถวรอเข้ากราบ

ที่มีประชาชนรักพระองค์มากมายขนาดนี้
พร้อมตั้งใจว่าจะทำความดีเพื่อถวายแด่พระองค์ตลอดชีวิตที่เหลือค่ะ ตาไหลล่วงนกชาตินี้ไม่ได้มาแน่แล้วคิดในใจอย่างนั้นนะนะเขาเขาไปหาไปถามออกมาไม่มาโหไปแน่นอน
ยังไงก็เสด็จพ่อลำบากกว่าเรามากมายใจหายค่ะใจหายเข้าไปใจหายน้ำตามจะร่วงเลยค่ะ ตั้งใจไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำตามในหลวงท่านค่ะ พระองค์ท่านทำไว้ดีมากค่ะ ตั้งใจไว้อย่างนั้นค่ะ ในส่วนของการเดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพวันนี้
การโดยสารทางเรือยังคงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ที่จะสามารถเดินทางได้อย่างสะดวก
โดยประชาชนสามารถนั่งเรือมาลงที่ท่าช้าง
และท่าพระจันทร์ที่อยู่ใกล้กับประตูพระบรมมหาราชวังมากที่สุด
ซึ่งขณะนี้มีประชาชนเดินทางมาบางตากว่าหลายวันที่ผ่านมา
เป็นโอกาสเดียวที่จะสามารถเข้าถวายบังคมพระบรมศพได้

ขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งทางบกและทางน้ำ
อำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ขณะที่สำนักพระราชวังได้สรุปยอดรวมประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา มีจำนวน
คนนับเป็นจำนวนยอดสูงที่สุด
นับตั้งแต่เปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
โดยยอดรวมทั้ง สามร้อยสามสิบสาม วันมีทั้งสิ้น

นอกจากนี้นะคะเพื่อให้การเตรียมการ
มีความเรียบร้อยสมบูรณ์และสมพระเกียรติมากที่สุดนะคะ
ทางสำนักพระราชวังจึงได้ขอความร่วมมือ

งดเข้าชมพระบรมมหาราชวัง
รวมถึงวัดพระศรีรัตนาศาสดาราม

โดยจะเปิดอย่างเป็นทางการให้เข้าชมได้อีกครั้ง
ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสนามหลวงค่ะ